ช่วงนี้จับตากันเลยนะคะเรื่องของพายุค่ะ
ที่จะพัดเข้าไทยหรือไม่พัดเข้าไทย
แต่ว่าไลออนร็อกเนี่ยคือไปทางฮ่องกงไปทางจีนแล้ว

ตอนนี้เนี่ยพัดขึ้นฝั่งที่เกาะไหหลำ
เพราะฉะนั้นจะเกิดฝนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยในวันพรุ่งนี้นะคะ
แต่ว่าฝนที่เกิดวันนี้ถามว่าใช่ไลออนร็อกไหม
จริงมันคือเป็นฝนที่เกิดตามฤดูกาลทั้งในกรุงเทพปริมณฑลต่าง
ที่เราเจอกันอยู่เนี่ยนะคะแต่ก็เป็นผลกระทบทางอ้อมจากพายุด้วยเหมือนกัน
พายุโซนร้อนไลออนร็อกที่มีศูนย์กลางอยู่บริเวณเกาะไหลำของจีน
ทิศทางการเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือช้าๆค่ะ จะเคลื่อนสู่อ่าวตังเกียไปขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนบนวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ก็คาดว่าพายุลูกนี้จะอ่อนกำลังลงหลังพัดขึ้นฝั่งที่เวียดนาม แต่ยังส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยจะมีฝนเพิ่ม
วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ เน้นเฉพาะพื้นที่ตอนบนอย่างบึงกาฬหนองคาย นครพนมค่ะ
ต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกสะสมน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
ส่วนฝนที่วันนี้ตกมาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าไม่ได้เป็นผลกระทบจากพายุโดยตรงค่ะ
แต่เป็นผลมาจากการที่พายุเนี่ยมันดึงให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น
ประกอบกับร่องฝนที่พาดผ่านตอนกลางของประเทศทำให้ภาคใต้ตอนบนมีฝนฟ้าคะนองนะคะ
ร้อยละหกสิบของพื้นที่อย่างเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานี
ฝนตกตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำค่ะ นอกจากนี้ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ในพื้นที่ระยองจันทบุรีตราดโดยเป็นฝนที่ตกตั้งแต่เช้าไปถึงบ่าย
ต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกสะสมน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
เกิดในช่วงเที่ยงถึงบ่ายค่ะคลื่นลมทั้งในทะเลอันดามันแล้ว
ไทยมีกำลังแรงเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
ส่วนพายุโซนร้อนคอมปาสุที่หลายฝ่ายกำลังจับตามองว่าจะเกิดฝนตกหนักในไทย
จะมาซ้ำเติมน้ำท่วมไหมเนี่ยนะคะ ตอนนี้พายุยังอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกอยู่นะคะ
ลูกศรชี้เนี่ยค่ะเบื้องต้นยังไม่ส่งผลกระทบต่อไทย
แต่ยังต้องจับตาดูทิศทางพายุอีกครั้งช่วงกลางสัปดาห์หน้า
เคลื่อนไปทางไหนนะคะ รวมถึงต้องดูด้วยว่าพายุจะอ่อนกำลังลงหรือไม่ค่ะ